ไปดูเรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าจุดประสงค์

สองตั้งคำถามตัวโตเลยกับกฎหมายไทย
ว่าต้องให้ถึงขั้นตายก่อนใช่ไหม
ถึงจะเอาผิดกับคนแบบนี้ได้

ผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคือสติไม่สมประกอบ

ผู้ชายคนนั้นถีบเธอทำร้ายร่างกายเธอ

ตำรวจจับผู้ชายคนนี้ไปแค่โรงพัก
ไปที่โรงพักแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ
ปล่อยตัวไปแล้วคำถามคือ
อ้าว ทำไมไม่ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจบอกว่าแค่ผลักไม่ถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย

มี

แกไม่อยู่บ้านนะ

ครับ

ปลัก

เออเธอก็ตั้ง

ต้องให้ถือไม้มาฟาดหน้าก่อน

ถึงจะเรียกว่าทำร้ายร่างกาย

ถามแบบนี้ไปที่ตำรวจโรงพัก

ผิดชอบนะคะผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเธอนำ

ในเฟซบุ๊กแล้วก็มีการแชร์ต่อกัน

แล้วก็มาขอเงินแต่เธอไม่ให้
ชายคนดังกล่าวก็เลยปรีเข้ามาผลักเธอ
แล้วก็ทำท่าจะยกเท้าถีบเธอทำร้ายร่างกายเธอ
เพราะดีที่แม่มาช่วยทันแล้วโทรแจ้งตำรวจ
พอตำรวจมาถึงค่ะก็คุมตัวชายคนนี้ไปที่โรงพัก
สุดท้ายตำรวจไม่ดำเนินคดีแล้วก็ปล่อยตัวชายคนนี้
อ้างบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยแค่ถูกผลัก
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีหลักฐานเอาผิด
ประกอบกับชายคนนี้ท่าทางสติไม่ดีด้วย
เบื้องต้นก็เลยประสานให้ญาติของผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้
พาไปบำบัดอาการป่วยก็เท่านั้น
ทางผู้เสียหายยังคาใจข้างในลึก
พร้อมกับตั้งคำถามว่ากฎหมายไทย
ถ้าไม่ตายก็ถือว่าเอาผิดใครไม่ได้ใช่ไหม
แล้วปล่อยตัวออกมาแบบนี้

เกรงว่าชายคนนี้จะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกหรือเปล่า
วันนี้เธอยังเคราะห์ดีที่โดนแค่ทำร้ายร่างกาย
ไม่ถึงว่าเจ็บเลือดตกยางออกนะ
แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าไปทำร้ายร่างกายใคร
ถึงขั้นว่าเลือดตกยังออกหรือว่าเสียชีวิตจะทำยังไงนะคะ